เตือนคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ

ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ

คือเขาจะเข้าไปจูบบริเวณหลังหัวของงู บางที

เขามีอนุญาตให้ไปจูบนะ

บางที่นะต้องย้ำว่าบางที่ไม่ใช่ทุกที่

เป็นคลิปงูฉกนักท่องเที่ยว
สาวชาวจีนถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์
หลังมีผู้โพสต์วีดีโอที่คาดว่า
ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวความยาว เจ็ด วินาที
ไม่คาดฝันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่เก้ามกราคม
ขณะที่นางจินจริงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนักท่องเที่ยวสาว
กำลังบรรจงจูบหัวงูเหลือม
เขียนมาแบบนี้บรรจงจูบหัวงูเหลือม

เหมือนจะถ่ายรูปกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ครับแต่จู่งูกลับฉกเข้าที่จมูกและปากของนักท่องเที่ยว
แบบไม่ทันตั้งตัวท่ามกลางความตกใจ
ของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินเสียงร้องลั่นแหละนะฮะ
เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริโรธภูเก็ตอย่างเร่งด่วน
โดยแพทย์เย็บแผลให้หลายเข็มก่อนอนุญาตให้กลับที่พักครับ
หลังจากเกิดเหตุนายสันติป่าหวายผู้มนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ผู้มนวยการนายทะเบียนมะคุเทศสาขาภาคใต้เขตสอง

พบสถานที่เกิดเหตุคือบริษัทภูเก็ตไบโอเทคโนโลยีจำกัด เป็นสวนโชงูคุณ
มีเนื้อที่กว่าห้าไร่นะครับตั้งอยู่ภายในซอยป่าหลาย
ถนนเจ้าฟ้าตะวันออกตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
โดยนางสาวกิติกรภูมิกุลชนนะครับกุลชรฝ่ายขายของบริษัท
ชี้แจงว่าปกติแล้วนะคุณเขาชี้แจงมาแบบนี้
ปกติแล้วจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสหรือจูบงูทุกชนิดที่นำไปแสดง
โชคดีที่งูที่จูบนี่เป็นงูไม่เหลือมก็หลามเนี่ยนะไม่มีพิษ
ไม่มีพิษแต่ว่างูเหลือมเนี่ยดุนะคะงูหลามเนี่ยจะไม่ดุ

ส่วนใหญ่จะเป็นงูหลาม อ๋อที่ไม่ดุ ที่ไม่ดุคืองูหลามเนี่ย
น้าตาเขาจะดูดุ น่าดุ ตัวใหญ่แต่ใจดีกว่า แต่เขาใจดีกว่า แต่ใจดีกว่าแต่งูเหลือมหน้าตาดูไม่ดุแต่ว่าเอา

ก็ตามที่เห็นจัดให้นักท่องเที่ยว

ป้องกันอันตรายเพราะมีการโชว์งูที่มีพิษด้วย

เป็นเพราะนักท่องเที่ยวกระโดดลงมาจากที่นั่ง

ในขณะที่พนักงานโชว์งูกำลังอุ้มงูเดินรอบเวที
เรื่องต้นบริษัทจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้๑แสนบาท
หลังจากนี้จะจัดเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด

ใกล้ชิดกับงูทุกชนิดเป็นอันขาดนะครับ
ด้านของนายสันติบอกว่าในวันพระสบดีนี้
จะเรียกผู้ประกอบการเกี่ยวกับการแสดงสัตว์ต่างในพื้นที่เนี่ย
เข้าร่วมประชุมเพื่อร่วมกันวางมาตรการป้องกันอันตราย

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นเดียวกันนี้อีก

คุณบางทีเห็นโชว์สัตว์น่ารักบางทีก็แล้วแต่อารมณ์

หนึ่งที่ต้องจำคือสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ป่า
ยังไงเขาก็เป็นสัตว์ป่านั่นคือสัญชาติยานของเขา

เราเองที่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงกับเขา
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมปกติการป้องกันตัวของเขาคือเข้าข้างหลังเขาก็
ตกใจใช่ไหมคุณเขาก็ขวัญขวับมางับ เพราะฉะนั้นคือการที่เนี่ยเราเห็นผู้เชี่ยวชาญแบบนี้แสดงกับงูจูบงูได้กอดได้ เขามีวิธีการมี
ฝึกมาเป็นอย่าง ดี มี วิธีและเขาเชี่ยวชาญเขารู้ทางหนีที่ไล่ว่าต้องทำอย่างไร สมมติโชว์อะไรก็ตามที่
ถ้าเราลงไปเล่นด้วยสมมุติโชว์ช้างโชว์
โชว์อะไรอย่างนี้แต่ต้องอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ใกล้ชิดเท่านั้น
เพราะผู้ที่เขาเล่นมาเชี่ยวชาญกันแล้วเนี่ย
เขาก็ได้รับการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้มาแล้วแหละ
ก็รู้วิธีที่จะต่อสู้รับมือกับสัตว์ป่าเหล่านี้
แต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องประเด็นในโซเชียล
นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาบอกเขาหวาดกลัว
ไม่กล้ามาสถานที่แบบนี้อีกนะครับ
ก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจกันนะครับ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาหน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม
พร้อมด้วยอุปกรณ์ตรวจสอบที่แปลงนาเกลือ
หมู่สิบสี่ตำบลบางปะกงเข้าไปนี่

งูเห่าใช่ไหมคะที่นี่

โอ้โหนี่ก็ต้องความเชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่แหละ

บอกว่าชาวบ้านแจ้งมาพบงูเห่าขนาดใหญ่จะฉกเด็ก
เมื่อไปถึงก็พบงูเห่ายาวเกือบสองเมตรจริง
เหลืออยู่กลางนาเกลือของชาวบ้านเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยเดินย่องเข้าไป

โดยใช้บ่วงเชือกคล้องคองูเห่านำใส่ถุง
แล้วก็ปล่อยคืนธรรมชาติของเขาต่อไป

ลื่นลงไปเดี๋ยวงูจะเข้ามาฉกนะ

แล้วก็เอาบ่วงคล้องจนจับได้นะครับ
นี่ก็เป็นความชำนาญของเจ้าหน้าที่ในการจับงูนะครับ